ถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพของตัวเอง
อาจจะเจอมาตรการเป็นยาแรงก็ได้
เพราะว่านายกอบตวังชะโอนจังหวัดกำแพงเพชร

เขาหวดเหรอคะ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะถือมาแล้วดักเลย

นี่ค่ะ นี่ ฟาดเลยคุณผู้ชมดูสิ

ก่อนหน้านี้ เราเห็น เราเห็นในโลกโซเชียลที่อินเดีย แต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่า ใช่
ก็มีที่เขาถือทางการถือไม้มาหวดเลย

เนี่ยค่ะแล้วบ้านเราก็มีด้วย
คือท่านก็บอกว่าทำเนี่ยเพื่อให้ตระหนักกัน
ไม่ได้ตีเอาเจ็บปางตายอะไร
แค่เตือนกันว่าอย่าประมาทแบบนี้
เพราะเราไม่รู้ใครเป็นไม่เป็นใครติดไม่ติดกัน

ท่านเตือนว่าไงอ่าออกมาทำไมเนี่ย
ไม่ใส่หน้ากากอนามัยจอ เดี๋ยวจะมีเสียงท่าน
แต่นายกอบตแบบว่า ไม่ไม่แรงอะเนี่ย

เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังชะโอน

ยิ้มแห้ง โดนนะ

ท่านบอกว่าเนี่ยจะถือไม้เรียว
มารอหวดคนไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ท่านยืนรอดักที่หน้าบ้านนี่เลยค่ะ
ถ้าใครขับรถผ่านไปผ่านมาแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัย

ถ้าได้คำตอบยังไงก็แล้วแต่ท่านก็ต้องฟาดนิดนึง
เป็นการแบบลงโทษนะ
ให้เป็นเตือนใจให้กับทุกคน

แจกหน้ากากอนามัยไป ใช่แล้วก็กำชับนะว่าเนี่ยต้องให้ใส่ตลอดเลย อนามัยให้ซะเลย
การหวดเพื่อชาติครั้งนี้คือ
นายกอบตบอกว่าไม่ต้องการที่จะให้ทุกคนประมาท
อยากจะเป็นการให้ทุกคนช่วยกัน
ลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิดนะคะ
แล้วก็เข้าใจแหละว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกไม่พอใจบ้าง
โกรธบ้างเกลียดบ้างแต่ท่านบอกไม่สนใจล่ะงานนี้
ขอเพียงให้ลูกบ้านปลอดภัยก็พอแล้ว ฟังเสียงท่านเลยละกัน ครับ
รู้ไหมว่าอยู่ช่วงนี้ช่วงอันตรายรู้ไหม
ทำไมไม่ใส่ครับ ผิดไหม
ผิดครับ ต้องทำเป็นแบบนักเรียนแล้วเนาะ
นายกจะทำโทษตีแล้วก็เตือนแล้วก็ให้ของ
เอ้าทำโทษทำโทษนะอืม
ตีเตือนให้ของ
ให้เหตุผลด้วยว่าทำไมต้องตีแล้วก็บอกคำแนะนำ
ถือว่าเป็นการลงโทษที่สมเหตุสมผลนะคะ

แล้วก็ให้ลูกบ้านตระหนักถึงความปลอดภัย
นะฮะก็ตักเตือนด้วยความรักความห่วงใยลูกบ้านแล้วนะคะ
ทีนี้ท่านยังใช้มาตรการเรื่องของความความกดดันด้วยค่ะ

ใครจะไปไหนมาไหนเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกคน
ถ้าไม่ใส่นะถ้าจะไปซื้อของ

หรือพ่อค้าแม่ค้าคนไหนไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็
ก็จะไม่ซื้อด้วยคือกดดันกันไปกดดันกันมาแบบนี้แหละนะคะ
ซึ่งข้อมูลของที่ตำบลวังชะโอนเนี่ย
มีทั้งหมดสิบสี่หมู่บ้าน เจ็ดพัน หลังคาเรือน
มีประชาชนรวมเกือบหมื่นคน
ท่านบอกว่ามีคนใส่หน้ากากอนามัย

แต่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละจะโดนหวดนะ